ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่ญี่ปุ่นกันหน่อยนะครับ
ยนตกรรมที่มีการรวมเทคโนโลยีการช่วยขับแบบขับอัตโนมัติเอาไว้
มีการเปิดให้สื่อมวลชนทั่วโลกนั้นเริ่มทดสอบกันแล้วนะครับ
ด้วยการไปเทสไดฟ์บนถนนจริงที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ตามคุณลินดาอุตมะไปทดสอบและไปขับพร้อมกันเลยครับ กระจังหน้าคิ้วชายประตูและคิ้วกันชนหลังออกแบบมาให้ดูเป็นทรงสปอร์ต เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของ Lexus แอล เอส ห้าร้อย ที่แสดงถึงความเป็นรถที่ดุดัน ผ่านการรังสรรค์ตามสถาปัตยกรรมการออกแบ
บรถหรูของ Lexus ภายในห้องโดยสารเน้นการออกแบบให้ที่นั่งผู้ขับขี่มีความรู้สึกสบายขณะขับขี่ค่ะ
ส่วนเบาะคนนั่งด้านข้างและด้านหลังออกแบบมาให้ได้อิ่มเอมกับประสบการณ์ระดับพรีเมียม
พร้อมระบบอำนวยความสะดวกที่ครบคัน
ก่อนที่เราจะได้ทดสอบทุกคนจะต้องมีใบขับขี่สากล
เพราะการทดสอบครั้งนี้จะต้องวิ่งบนถนนจริง
ฐานแรกผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์จะอธิบายระบบการเดินหน้าถอยหลัง
ที่มีเทคโนโลยีระบบเบรกอัตโนมัติ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้อย่างเต็มรูปแบบ
ส่วนผู้เชี่ยวชาญด้านการขับรถแนะนำเส้นทางพร้อมอธิบายระบบต่างๆ
โดยเฉพาะเทคโนโลยีช่วยการขับขี่ตลอดระยะทางบนทางด่วน
ตั้งแต่ช่วงที่รถผ่านเข้าด่านทางด่วนจนกระทั่งออกจากทางด่วน
โดยระบบสามารถให้คำแนะนำได้หลายเรื่อง
ตั้งแต่การนำเสนอเส้นทางเมื่อถึงทางแยก
การแซงรถคันหน้า การเปลี่ยนเลน
ซึ่งผู้ขับขี่เลือกทำตามคำแนะนำ
เพื่อความปลอดภัยและสะดวกสบายในการเดินทาง
ไปยังจุดมุ่งหมายปลายทาง
หลังจากนั้นเราก็ได้ทดลองขับจริง ๆ ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นนวัตกรรมที่อำนวยความสะดวก

เทคโนโลยีสามารถใช้ได้ในบางประเทศเท่านั้น
เพราะกฎหมายหรือถนนของแต่ละประเทศแตกต่างกัน
พอได้ทดลองขับกันแล้วเราก็ลองมาเป็นผู้โดยสาร

พอได้นั่งยอมรับเลยค่ะว่าไม่อยากขับรถเลยค่ะ
เพราะเจ้ารถคันนี้มีระบบอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย
ไม่ว่าจะเป็นทีวีเบาะนวดไฟฟ้า
ระบบเปิดปิดม่านบังแดดอัตโนมัติ
แต่ยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าจะเป็นในรูปแบบใด
ใครที่เป็นสาวกยนตกรรมระดับพรีเมียมต้องลุ้นกันอีกสักพักค่ะ
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน